จำชื่อเธอคนนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ
คว้ามงกุฎไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้เชื่อว่าแฟนนางงามเนี่ยลุ้นกันแบบโอ้โหมันหยดจริงคุณผู้ชม
แล้วบอกเลยว่าน้องสวยและเก่งสมมงจริงนะคะ
น้องเป็นสาวลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะคะ
อายุแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเองค่ะ
พกพาความมั่นใจมาพร้อมกับรูปร่าง
เพื่อพิชิตมงกุฎในครั้งนี้ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปร่างหน้าตาแบบไหนนั่นเองนะคะ
และเมื่อคืนนี้ค่ะน้องบอกเลยว่า
จากเรื่องของการเดินการโชว์รูปร่าง
แล้วก็ความสวยในทุกรอบนะคะ
รอบชุดว่ายน้ำรอบชุดราตี
มัดเด็ดของน้องก็คือการตอบคำถามค่ะ
ทั้งในรอบห้าคนและรอบสามคน
ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัญหาต่างในสังคมด้วยค่ะ
อย่างเรื่องของการเปิดประเทศของไทยในเดือนหน้า
หรือว่าปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ
ทั่วโลกกำลังโฟกัสกันอยู่ค่ะ
พ่นไฟในการตอบคำถามเรียกได้ว่า

หรือนางงามจักรวาลที่ประเทศอิสราเอลค่ะ

แล้วก็เป็นความหวังมงสามของแฟนนางงามไทยอีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของน้องแอนชิลีกันหน่อยค่ะ

แล้วก็คือตั้งแต่แอนเข้ามาประกวด
สิ่งที่แอนทำคือจริงเพื่อสังคม
แล้วก็เด็กสาวที่กำลังเติบโตมาค่ะ
ก็ภูมิใจว่าแอนได้เป็นกระบอกเสียงของเขา
แล้วก็จะช่วยให้เขาเติบโตมาไม่
ในทุกอย่างที่แอนทำแอนเป็นตัวเองเสมอ
แล้วก็ไม่ไม่เปลี่ยนความคิดไม่

แล้วก็หนูคิดว่าทุกคนได้สัมผัส

สำหรับแอนชิลีมงสามมาไหม

มันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้ว
มีการยอมรับมากขึ้นในรูปร่างของผู้หญิงที่

แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจริงเพราะว่า

แต่ว่าจริงเมื่อคืนต้องบอกว่าสวยทุกคนจริงนะคะ

ตอบคำถามทั้งความคิดนะ

เราผู้หญิงเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นนะ

กับคนที่ได้รับตำแหน่งทุกตำแหน่งเลยแล้วกันนะคะ